สิบเก้า เรื่องสำคัญเพราะว่าได้เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวันยังสูงอย่างต่อเนื่องนะคะ
วันนี้สบคก็มีการปรับมาตรการโดยเฉพาะการเพิ่มพื้นที่สีแดงเข้มหลายจังหวัดเลย
และเราก็ยังเห็นผู้ที่เสียชีวิตอยู่ริมทางอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทางเท้าปากซอยเจริญกรุงร้อยสามบางคอแหลมกรุงเทพค่ะมีชายวัยห้าสิบหกปีนอนเสียชีวิตอยู่ริมทางนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบก็คือกรณีนี้ค่ะก็มีภรรยามีลูกอยู่ข้างๆร่างของผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปดูว่ามีร่องรอยการต่อสู้มีบาดแผลอะไรไหมไม่มี
ตรวจโควิด สิบเก้า ปรากฏว่าติดโควิด สิบเก้า นะคะ ผู้เสียชีวิตรายนี้ติดโควิด สิบเก้า และเสียชีวิตอยู่ริมทางแบบนี้
ตำรวจสนวัดพระยาไกรไปตรวจสอบค่ะ ทีเนี้ยค่ะพอรู้ว่าชายคนนี้ติดโควิด สิบเก้า ก็กั้นพื้นที่ แล้วก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อความปลอดภัย ครับ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าสามีเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งมีโรคประจำตัวค่ะ ทั้งเบาหวานความดัน
ก่อนหน้านี้บริษัทของสามีให้พนักงานไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อความปลอดภัย ตรวจแล้วไม่พบเชื้อนะคะ
จนเมื่อช่วงเช้าสามีเนี่ยก็ยังปกติไม่มีสัญญาณบ่งบอกว่ามีอาการของโควิด สิบเก้า เลย
มีแค่ปวดหลังอย่างเดียว ภรรยาบอกว่าเธอก็พาสามีไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์อีกรอบหนึ่ง
ภรรยากับลูกชายช่วยกันพยุงสามีลงจากรถ

แล้วเสียชีวิตไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ว่าผู้เสียชีวิตบอกแค่ว่าปวดหลังมีอาการแค่ปวดหลัง
ภรรยากับลูกชายก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาล

ก็ให้กลับบ้านไปเขาก็พากันกลับบ้าน
แล้วก็เห็นเลยว่าภรรยากับลูกชายเนี่ยพยายามจะประคอง
ชายวัยห้าสิบหกคนนี้ลงมาจากแท็กซี่
พอลงมาปุ๊บซุดลงกับพื้นริมทางอะค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตไปเลยแบบนั้นเลย

มาเจริญกรุงไม่รับแล้วก็ไปทหารเรือไม่รับ
แม่ลูกช่วยกันลากลงมาแต่ตัวใหญ่อะ อ๋อ แล้วก็พอดีตำ
แล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาตัว

ก็จะต้องไปชาปนกิจทันทีที่วัดดอนนะคะ
นี่ค่ะคือทางครอบครัวบอกว่าตรวจครั้งแรกไม่มีเชื้อ

คือสภาพตอนนี้เนี่ยเตียงเต็มแน่นอนนะฮะ